คุณผู้ชมเด็กบ้านไหนที่ชอบเล่นสลาม

นี่คงต้องโกนทั้งหัวเลยไหมคะ

มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเอาออกไหมเนี่ย

ถ้าต่อยก็คือต่อยตรงนี้เลย

ตกใจเลยนะเหมือนเด็ก
เวลามีเคี้ยวหมักฝรั่งหรือมันไปติดผมเนี่ย

เนี่ยแล้วแม่ก็เลยถามไงว่า

บางคนบอกว่าต้องเอาน้ำอารมณ์น้ำดำมาล้าง
บางคนบอกว่าน้ำอุ่นบางคนบอกว่าต้องเอาออย

หรือว่าต้องโกนหัวแล้วเด็กผมยาวขนาดนี้

คุณว่าน้องจะต้องตัดผมทรงไหน

นี่นะคะสลามเจ้าปัญหาก็คือว่า
สลามอันนี้ที่มันติดผมน้อง
แล้วน้องก็ดึงสลามออกมาเก็บใส่ขวด
มือนเดิม
ค่ะยังมีเส้นผมติดอยู่เลย

ผมน้องก็คือสระแล้ว
ไหนคะเมเม่เข็ดไหมคะ

คุณแม่บอกได้เลยจะได้ไปเตือนผู้ปกครองคนอื่นเตือนเด็กด้วย

มันก็ออกไปได้เยอะมากแล้วนะคุณ ครับ

ใช่ค่ะ คุณแม่บอกฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะ

ให้ลูกเล่นสลาม

เหมือนกับจะเอามาปั้นเอามาเล่นหยุ่นเหนียวเนี่ยนะคะ